ตอนนี้นะครับคือพวกเราพาครอบครัว มาเที่ยวเราจองผ่านเพจพอเรามาถึงที่ที่หมายปรากฏว่า เราโดนหลอกนะครับหาหาห้องพักยังไม่ได้ตอนนี้ฝากบอกใครที่อยากจะมาเที่ยวพัทยานะครับแล้วก็จองผ่านเพจผ่านอะไรให้ดูดีๆนะครับไอ้เรื่องโกงเนี่ยมันก็เจ็บใจพอแล้วเด็กๆครอบครัวต้องมานั่งหาที่พักมันทั้งเสียเวลา
นะแล้วก็สงสารเด็กด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแก๊งมิจฉาชีพนะครับที่ไปหลอกให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาโอนจองเพื่อจะไปพักบ้านพักพูลวิลล่านะฮะที่โดนกันหนักๆที่สุดในขณะนี้คือแถวพัทยาที่จังหวัดชลบุรีแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของไทยมีทะลงทะเลสวยงามทีเดียว
ต่อเรียบร้อยโอนเงินค่ามัดจำค่าจองไปให้เรียบร้อย หลายพันนะครับบางคนเป็นหมื่นไปถึงอ้าว เขาบอกคุณไม่ได้จองไว้นี่ลูกค้าก็มีอยู่ที่บ้านจะทำกันยังไงกันล่ะทีนี้บรรยากาศของการท่องเที่ยวของประเทศไทยกำลังกลับมาคึกคักอีกครั้งต้องมาเจอเรื่องเหล่านี้นะฮะ ทีนี้ มันมีเรื่องซ้อนเรื่องเกิดขึ้น
ผมมีหนึ่งในผู้เสียหาย มาที่รายการเปิดปากกับภาคภูมิ มีเจ้าของบ้านพักภูวิลล่าบอกเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลย ของบรรดาเจ้าของบ้านพักภูวิลล่าที่พัทยาและ ผู้ที่จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนะครับก็คือทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม สวัสดีทั้งสี่ท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีทนายรณรงค์ครับ ครับ ขออนุญาตแนะนำตรง นั้นก่อนข้างๆทนายรณ สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
รงนะฮะคุณโจ้ คุณโจ้คือลูกค้า นักท่องเที่ยว โดนไปเท่าไหร่คุณโจ้ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เจ็ดพันกว่าบาทค่ะ เจ็ดพันกว่าบาทนะอ้าวส่วนนี้คือคุณปุ้ย และคุณเฟิร์ส เป็นเจ้าของบ้านพักพูลวิลล่า ตัวจริง เสียงจริงอยู่ที่พัทยา ทีแรกถามคุณปุ้ยคุณเฟิร์สบอกจะใส่แมสไหมล่ะ คุณปุ้ยบอกเป เจ้า ครับผม ตัวจริงนะคะ ใช่ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนใช่ครับใช่

ชื่อว่าหมู่บ้านปาล์มสปริง ซึ่งเป็นพูลวิลล่าค่อนข้างจะ luxury หน่อย ก็คือสไตล์ modern ค่อนข้างจะ สวย และตอบ โจทย์ พี่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ครับใช่ ใช่ มีสระว่าย น้ำอะไรอย่างนั้น นะคะ ใช่ค่ะ ใช ค่ะ ก็เพจเขาก็คือดูปกติมาก ดูดีก็คือพอพอเราพิมพ์ข้อความปุ๊บเนี่ยก็จะมีข้อความอัตโนมัติเด้งเข้ามาลูกค้าคือดูแบบใส่ใจ ลูกค้า มสี่ครอบครัว ก็ต้องใหญ่หน่อยมีหลายห้อง มี่ สระว่ายน้ำ อ่าเห็นแล้วถูกใจเลยเห็น รูป อืม ยังไงยังไงปกติยังไง ดู น่าเชื่อถือ อ่า คือคือถ้าเกิดว่าโดยปกติทั่วไปแล้วแบบากอะค่ะ
รีวิวก็เยอะบ้านพักดีมากแบบบ้านสวยมากครั้งหน้าจะไปอีกคือแบบน่ามา
อ่าคุยไปคุยมาบ้านหลังเนี้ยกี่บาทฮะ เอ่อเขาคิดราคาเก้าพันเก้าค่ะ
คืน ใช่ค่ะแล้วก็มีค่ามัดจำค่าประกันนะคะอีกห้าพันแล้วก็มีส่งใบจอง
อะไรมาให้ปุ๊บเอ่อเขาก็ขอมาจำห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอนยอดไป อืม
เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ คือคือพอเขาคิดราคาอะไรมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ระหว่างนี้ก็เหมือนกับเป็นคุยตอบโต้ค่ะโดยโดยบุคคลแล้วเขาก็ตอบ
เร็วด้วยค่ะเขาแบบว่าใส่ใจลูกค้ามากอ่า ดูแลอย่างดีเลยสรุปก็คือ
บอกอ่าคุณโจ้โอนมาก่อนเท่าไหร่นะ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบค่ะก็ก็โอนเลย
ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเปย์เลยคือเข้าไปดูเข้าไปดูในเพจอย่างที่บอกปกติมากปกติมาก
ไอ้เบอร์บัญชีที่จะโอนไปเนี่ยที่โอนไปให้เขาเนี่ยเป็นชื่อบุคคลหรือเป็นชื่อ
เป็นชื่อบุคคลค่ะชื่อบุคคลนะชื่อบุคคลค่ะผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงค่ะผู้หญิงค่ะ
ก็เราก็โอนวันนั้นวันที่เท่าไหร่จำได้ไหมฮะ วันประมาณวันที่สิบสิบเจ็ดมีนาประมาณนั้นนะคะ
สิบเจ็ดมีนาแต่เราจะไปพักสิบสี่สิบห้าเมษา ก็ล่วงหน้าเดือนหนึ่ง ใช่ค่ะ เกือบเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเกือบเดือนถ้าโดยปกติบ้านพักภูวิลล่าที่พัทยาเนี่ยช่วงสงกรานอย่างนี้เลย
ครับ จะไปสิบสี่สิบห้าเมษาช่วงสงกรานเนี่ยจองสิบเจ็ดมีนาได้ไหม จะบอกว่าจองข้ามปีกันเลยครับ ใช่ค่ะ
เขาจองข้ามปีกันได้เลยสามารถจองตอนไหนก็ได้ ข้ามเดือนเลยข้ามปียังแทบไม่มี ต้องข้ามปี แต่คุณโจ้บอกอุ้ยโชคดีจังเลย ใช่ ครับ
ใช่เพราะว่าหลายหลายที่ที่ทักไปอ่ะเขาก็บอกว่าเต็มครับรับสอบคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วสวยซะด้วยใช่มีสระว่ายน้ำสี่ครอบครัวอะไรนะผู้ใหญ่สี่เด็กสี่
ผู้ใหญ่แปดเด็กสี่ ค่ะ ผู้ใหญ่แปดเด็กสี่ สบายแล้ว ราคาถูกด้วยไหม อืมจริงๆคือแบบ เราก็ไม่ไม่เคยเที่ยวตอนเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือจะแพง

บ้านขนาดนั้นต้องเท่าไรราคานะคะถ้าเป็นหมู่บ้านตามสปริงนะคะน้องอ่าอุ้ยขอโทษนะคะพี่พี่โจ้เนี้ยจองมาสี่เก้าเนี้ยหลังเนี้ยจะอยู่คืนละหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยถึงหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยคืออะไรนะคือชื่อของชื่อของบ้านชื่อบ้านใช่ค่ะใช่ชื่อบ้านนี่คือชื่อว่าสี่เก้าบ้านโดยทั่วไปเราก็ไม่รู้หรอกใช่ไ
ถามเขาว่าสามารถทำอาหารได้ไหมมีอุปกรณ์อะไรมีครบทุกอย่างค่ะเขาก็อยู่เรื่อยใช่ค่ะทางทางถามอะไรเขาก็ตอบเสร็จใช่ค่ะแม้สื่อเฟซบุ๊คอันเดิมใช่อืมแล้วก็จนถึงวันที่เราจะเดินทางอ่ะค่ะก็ยังไม่ได้ทักเขานี่ก็เข้าไปดูเลขที่บัญชีเตรียมกดโอนเลยค่ะเดินทางวันไหนนะฮะวันที่สิบสี่ค่ะสิบสี่วันนั้นเลยค่ะตอนเช้าเราก็จะเข้าไปโอนส่วนที่

เขายังไม่ส่งค่ะ ถ้าเขาส่งมานี่ก็คงจะโอนไปให้เขาทันทีเลยค่ะ ยังไม่ส่งนะ อ๋อพอบอกว่าเดี๋ยวถึงหน้าบ้านค่อยโอนเขาก็เลยเงียบไปเลยไม่ส่งอะไรมาเลย พอไปถึงพัทยา ไปกันหมดเลยใช่ไหมฮะ เรียบร้อยสี่ครอบครัว ค่ะ ค่ะ ค่ะ ไปถึงคนแรก เพื่อนยังไม่ถึงค่ะ ก็ก่อนที่จะเข้าพักเนี่ยเขาบอกว่าให้โทรหาคนชื่อ ถึงคนแรก อ่า

ไปว่าโทรหาป้าแมวไม่ติดแล้วหลังจากนั้นเขาก็
เขาก็ไม่ไม่ตอบกลับ
พอเจอป้าแมวที่บ้านหลังนั้นน่ะเอ้ยไม่ใช่ขอโทษ
พอเจอป้าคนนั้นที่บ้านหลังนั้นแม่บ้านอะ เขาก็บอกว่าเอ่อน่าจะไม่ใช่บ้านนี้นะคะ
เพราะว่าที่นี่จองมาห้าคืน
แล้วเขาก็ใจดีอะนะคะ
เขาก็ต่อสายให้คุยกับเจ้านายที่เป็นเจ้าของบ้านตัวจริงอะค่ะ
เขาก็บอกว่าพี่จองจากเพจอะไรคะ

เขามีแจ้งเตือนอันนี้ด้วย
แต่เราอะไม่เข้าไม่ถึงเพจเขาไงคะ
เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาเคยเขาเคยแจ้งเตือนเอาไว้
แสดงว่าคำว่าบ้านพักภูวิล่าพัทยาบายการดาเนี่ย

อย่างของคุณปุ้ยคุณเฟิร์สเนี่ยจะชื่ออะไรที่อยู่

เจอปุ้ยค่ะเป็นโลโก้สีดำและรูปตัวพี
เคยลองเสิร์ชแล้วมีคนอื่นเอาไปใช้ซ้ำไหม

ทีนี้ไอ้อันนี้คือของพี่ปุ้ย
อันนี้คือของจริงนะฮะใช่ไหมใช่ไหม

ใช่แล้วก็หน้าตาแบบนี้นะคะ
คุณโจ้บอกว่าอันไหนนะที่ว่าอันนี้ที่เข้าไปดูเนี่ย

เป็นที่เป็นเจ้าของบ้านจริงค่ะสี่สิบคน

อันนี้คือของจริงที่พี่โจ้จะเข้าพักใช่ไหมฮะ
อันนี้อันนี้คืออะไร

อันนี้เป็นเป็นคนที่เขาแจ้งว่ามีเพจไหนที่เป็นเครือข่ายของเขา อ๋ออ่าอันนี้อันนี้เอาเป็นว่างี้คือ ถ้า คุณจะไปเที่ยว แล้วจะไปพักถ้าเป็นบ้านหลังที่คุณโจ้เขาจะไปเนี่ยทนายรณรงค์ เจ้าของบ้านเลยนะที่เขามีบ้านหลังนี้นะ ครับ

ไอ้เพจเฟซบุ๊คปลอมเนี่ยที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยมีหมื่นหกครับถ้าเราเข้าไปถูกเชื่อใครเอาสี่สิบจะไปเชื่อทำไมอ่ะเพิ่งเปิดหรือเปล่าก็โดนใช่ค่ะผมขอพักที่เดียว
แต่ต้นทางเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องมีคนที่โอนเงินไปให้
แล้วคนนี้เขาเป็นบัญชีม้า อ่าซึ่งเขาเป็นโดย
อันนี้เขาบอกนะว่าเขาเป็นโดยไม่ได้ตั้งใจไม่รู้เหมือนกัน
เวลามีลูกค้าโอนเงินมาให้แล้วก็คุณก็ค่อยโอนเงินต่อให้กับทางทางเจ้าของเพจเขา
แล้วจะได้ค่าค่าทำงานเนี่ยลายละสองร้อยสามร้อย
เนี่ยคุณโจ้โอนมาก็โอนให้เขาเขาก็โอนเงินต่อไปให้พวกเพจพวกนี้
แล้วได้แค่สองร้อยเขาบอกเขาถูกหลอกเหมือนกันนะฮะ
จะเอาผิดกับใครอะไรยังไงได้บ้างแล้วเดี๋ยวคุณปุ้ยคุณเฟิร์สต้องช่วยเตือนหน่อยนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วยเตือน ว่าจะทำยังไงอะ
ถึงจะรู้ว่านี่คือเจ้าของตัวจริง

ตอนนี้นะฮะผมมีน้องคนหนึ่งสมมุติว่าชื่อน้องเอก็แล้วกัน
น้องเนี่ยบอกว่าน้องทำงานให้กับเพจที่เขาเปิด
ภูวิลล่าติดทะเลจองที่พัก
โอนเงินจากลูกค้าแล้วค่อยโอนเงิน ไปให้กับทางเจ้าของเพจ
เดี๋ยวจะแบ่งส่วนแบ่งให้ละร้อยสองร้อย
ลองฟังเขาหน่อยนะฮะสวัสดีครับน้องเอครับ

สามสิบแล้วก็ถือว่าโตพอสมควรแล้ว
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยไปทำงานกับเขาได้ยังไง
ก็คือเป็นช่วงที่โดนเลิกจ้างจากที่เก่าอะค่ะ

แล้วก็หางานในเฟซบุ๊คงานในอินเตอร์เน็ตประมาณนี้ค่ะ

แล้วก็เจอประกาศรับสมัครพนักงาน confirm order ให้ work from home.
โดยที่เราไม่ต้องเดินทางเข้าออฟฟิศหรือไปหาลูกค้าค่ะ
ครับก็สมัครไป
แรกเริ่มเดิมทีก็คือเขาจะไม่คุยรายละเอียดทางไลน์นะคะ

ใช่ค่ะโทรทางไลน์ค่ะเขาจะไม่โทรเบอร์
อ่าได้ยินได้คุยคุยทางเสียงใช่ไหมโทรทางไลน์ไม่ได้วีดีโอคอร์

เป็นผู้หญิงค่ะเสียงเหมือนสาวประเภทสอง
อ่าแล้วเขาเขาว่ายังไงฮะเขาให้เราทำงานลักษณะแบบไหนยังไง
ค่ะลักษณะงานก็คือเดี๋ยวจะมีลูกค้าจองมา
เขาเป็นเซลล์แล้วก็พอลูกค้าโอนมาเขาก็จะให้เราโทร confirm บ้านกับลูกค้าโทร confirm ยอดโอน
เขาชื่ออะไรเขาเราเราเรียกเขาชื่อว่าอะไรฮะเขาบอกชื่อเรา

ค่ะคุยกับแนนแนนอาจจะบอกลักษณะงานประมาณนี้
แนนก็จะขอเอกสารเราในการทำงานก็คือหน้าบัตรประชาชนให้เบอร์เลขบัตรประชาชนกับที่อยู่ได้
แล้วก็ขอหน้าบุ๊กแบงค์บอกว่าเป็นการโอนเงินค่าแรง

ค่ะ แล้วก็อ่าพอมียอดเข้ามายอดแรกเราก็ตกใจว่าอ่าพี่แนนทำไมยอดมันเยอะอ๋อลูกค้าโอนมาให้เราเลย
แล้วเดี๋ยวเราโอนต่อมาให้พี่หน่อยนะเขาก็บอกแบบนี้
แสดงว่าอ่าน้องเอทำงานเริ่มเริ่มทำงานวันแรกวันไหนนะจำได้ไหม สามสิบ

มีนาก็คือ เอเนี่ยไม่ได้คุยอะไรกับลูกค้าเลยเพียงแต่ว่าเอาหน้าบุ๊กแบงค์เนี่ยเบอร์เบอร์บัญชีของเอเนี่ยให้กับแนนไป

อยู่ดีวันดีคืนดีวันที่ทำงานวันแรก มีเงินโอนเข้าบัญชีของเอ

ยอดแรกน่าจะสี่พันค่ะ สี่พันเอก็
เอก็ตกใจโทรไปถามแนนบอกอุ้ยทำไมเงินอะไรเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม

แล้วแนนก็บอกให้เอเนี่ยโอนยอดนี้ไปให้กับแนน เป็นเงินของลูกค้า

เป็นค่าโทร confirm แล้วและแนนก็ให้เบอร์มาให้เราโทรไป confirm กับลูกค้าว่าทำการจองเรียบร้อยแล้วแล้วก็อ่าบอกบ
บอกรายละเอียด confirm ว่าลูกค้าจะเข้าพักวันไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วรายละเอียดตรงนั้นคือที่ไหนฮะเป็นที่พักที่ไหนอะไรยังไง
เป็นที่ตัวโลเคชั่นที่พักอะค่ะเอจะไม่รู้
แล้วตอนเอโทรไปหาลูกค้าเอบอกว่ายังไงอะ อ่า
ได้รับยอดโอนจองบ้านพักพูลวิลล่าจำนวนสองห้องนอนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีสระว่ายน้ำคือเขาจะมีรายละเอียดลักษณะบ้านว่า ลักษณะบ้านที่ลูกค้าจองอะเป็นลักษณะไหนอ่า
ห้องนอน๓ห้องนอนแล้วก็เข้าพักวันไหนออกวันไหน
แต่มีไหมที่พัทยาที่ภูเก็ตที่หัวหินอะไรอย่างนี้มีไหม
หนูจำไม่ได้ค่ะมันจะอยู่ในประวัติแชท
ก็คือเราก็บอกไปลูกค้าก็สบายใจก็วางสายกับเราไป
มันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะให้เราเท่าไหร่เช่นสองร้อยร้อยห้าสิบก็มีค่ะสามร้อยก็มี
ยอดใหญ่ที่สุดที่เข้ามากี่บาทฮะ ยอดใหญ่ที่สุดที่เข้ามาคือหนึ่งหมื่น
ยอดนั้นเขาให้เราห้าร้อยเราก็เริ่มเอกใจแล้วว่าทำไมมันเยอะจัง
อืมแล้วพอตกกลางคืนอ่าเขาหักให้เราห้าร้อยแล้วก็โอนให้เขาไปหมื่นสอง
ว่าทำไมมันเยอะอ่าพอตกกลางคืนนะคะก็มีผู้เสียหายที่เราเคยโทรคุย confirm ว่า อ่า
อ่าบ้านพักนะคะเขาก็โทรมาบอกว่าเออเนี่ยเพจเนี้ยมันโกงนะ
ก็แจ้งอายัดบัญชีเราเลย ให้เขาไม่ต้องโอนมาอีก ชื่อเพจอะไรฮะ
เพจรวมบ้านพักภูวิลล่าอ่าวันวันสุดท้ายเลยที่ที่เราไม่เอาละ
เรารู้สึกว่ามันไม่ไม่ใช่แล้วเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่สองแล้วค่ะ สอง เมษาเหรอ ตอนกลางคืนแล้วค่ะใช่ค่ะสองเมษาตอนกลางคืน
ตอนนั้นยังไม่ได้ทำอะไรค่ะตอนนั้นคือพอพอวันที่สองเราแจ้งอายัดบัญชีเนี่ย
วันที่สามสอนอตำรวจตำรวจสอนอโคกขาวอะโทรมาเลยเพราะว่ามี คนไปแจ้งความโทรมาหาเลย
ใช่ค่ะว่าโอนเงินให้เรา โอนเงินให้ให้เราแล้วเขาไม่ได้บ้านพัก
เราก็เรียนไปตามตรงอย่างที่หนูเล่าให้ฟังเลยว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แบบนี้
เพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาอยู่ที่นั่น

แรกรายแรกที่ไปแจ้งความอยู่ที่นั่น
ตอนนี้เอโดนกี่ลายแล้วนี่ที่เขาแจ้งความ
ตอนนี้ที่ติดต่อผู้เสียหายได้
ตามที่เบอร์ที่เขาให้เราบุ๊กกิ้งอะค่ะ
คือห้าผู้เสียหายค่ะห้าลายที่
โทรไปคุยอะไรเรียบร้อยแล้วว่า
เรายินดีที่จะไปให้ปากคำตามสถานีตำรวจที่ผู้เสียหายได้แจ้งความไว้ค่ะ อ่าแล้ว
แล้วตัวเราเองเราได้แจ้งความอะไรกลับในสิ่งที่ทางเพจที่เราไปทำงานด้วยไหม

คือเพราะฉะนั้นเอยืนยันว่าเอก็ไม่รู้เรื่อง

เอรอแป๊บนะเอรอพี่แป๊บนะทนายรณรงค์ฮะอย่างนี้เนี่ยถือว่าถือว่าเอเขา
สมรู้ร่วมคิดไง ก็เงินเข้าบัญชีตัวเองไง

มันจะไปอ้างว่าไม่รู้คงไม่ได้เพราะตัวเองเป็นคนโอนเองด้วย
อันนี้เป็นกรณีว่าไม่ใช่บัญชีม้าด้วยนะ
เงินเข้ามาเสร็จปุ๊บโอนให้คนอื่น

มันเข้าองค์ประกอบความผิดเรื่องของร่วมกันช่อโกง

คือถ้ามีเงินคืนไปหาเงินมาคืน
ถ้าไม่มีเงินคืนก็ต้องไปสู้คดีกันในศาล

แต่อันหนึ่งนะครับเวลาเวลาเขาดูในทางคดีว่าเกี่ยวไม่เกี่ยว
ถ้ามันมีการหักบางส่วนเอาไว้มันก็สู้ยากนะ
อันนี้เราต้องว่ากันตรงตามข้อกฎหมาย
ครับแล้วเอไปเอาผิดกับกับคนนั้นได้ไหมคนที่ชื่อ
เอาได้หาตัวให้เจอ แต่คดีตรงที่ผู้เสียหายไปแจ้งก็ต้องเคลียร์ก่อน อืม
ครับ อ่าเอาน้องน้องเอน้องเอมีเรื่องทางขดงคดีอะไรตอนนี้
หนักใจหรือว่ามีอะไรติดใจที่อยากจะสอบถาม
หรือว่าขอความช่วยเหลือหรือว่าถามท่านทนายรณรงค์ไหมฮะ
ที่ท่านทนายชี้แจงมาก็ชัดเจนนะคะ
งั้นเอก็เอจะใช้วิธีไหนในส่วนของเอ
จะคืนเงินเขาหรือว่าเจรจากลายเกลี่ยหรือยังไง
ก็คงต้องเจรจาไกลเกลี่ยค่ะเพราะว่าไม่คงไม่มีเงินก้อนไปคืนของผู้เสียหายทั้งสิบราย
ยืนยันว่าตัวเราไม่รู้เรื่องจริง

เท่าที่รู้มาก็อีกหลายท่านอยู่นะคะเพราะว่าเขายังประกาศหาคนเรื่อย
ตอนนี้เขาก็ยังประกาศอยู่เหรอ โอ้โหอ้าว โอ้โห ใช่ค่ะ

น้องเอควรจะต้องไปแจ้งความด้วยไปแจ้งที่ตำรวจไซเบอร์ก็ได้
ไปเอาผิดคนที่ใช้เฟสใช้เพจปลอมมาหลอกน้อง
ไปแจ้งที่ไหนที่ว่าไปลงบันทึกประจำวันเนี่ยไปไปแจ้งไว้ที่ไหน
ก็คือที่ที่เราถูกแจ้งความดำเนินคดี
ใช่ค่ะท่านท่านร้อยเวรท่านเมตตาค่ะก็ให้คำแนะนำ
แล้วก็ให้เราชี้แจงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ให้ลงบันทึกประจำวันไว้ อ่า น้องต้อง

ไปแจ้งที่ตำรวจไซเบอร์ไปเอาผิดเพจปลอมในข้อหาพรบคอมพิวเตอร์
ถ้าน้องไม่สู้เพื่อตัวเองน้องก็ต้องลำบาก
แต่ถ้าน้องดำเนินคดีแล้วเอาใบแจ้งความเนี่ย

คือยังไงลองไปที่ตำรวจไซเบอร์เพิ่มเติมด้วยก็จะดีกว่าทนายรณรงค์บอกนะฮะ
ขอบคุณน้องเอนะครับครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อันนี้คือข้อมูลจากคนที่เขาทำหน้าที่ตรงนี้นะฮะ
เดี๋ยว ของของคุณโจ้ได้แจ้งความไหม หนักใจเลย
ยังไม่ได้แจ้งแต่เดี๋ยวจะต้องไปแจ้ง แล้วเงินเจ็ดพันกว่าบาท
อันนั้นคือก็ก็ศูนย์ไป วันนั้นก็ไม่ได้เข้าพัก ใช่ค่ะ
ไม่ได้เข้าพักค่ะ ทำยังไงก็ไฟล์ก็ล่ม
ไม่ล่มก็หาที่พักที่อื่นกันตะเวนหาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแล้วในแง่ของเจ้าของภูวิลล่า
ครับ จะทำยังไง แล้วอย่างผมเนี่ย
ผมจะทำยังไงผมจะรู้ได้ว่าตัวจริงตัวปลอมยังไง
ทนายรณรงค์เอายังไงดี เพื่อนผมยังโดนหลอกเลย
เพื่อนทนายยังโดนทนายยังไม่โดนใช่ไหม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ยัง
พักกันครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิอะท่านผู้ชมครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าฟังจากทาง นักท่องเที่ยวหรือว่าลูกค้าอ่าอย่างคุณโจ้ อ่า
ในมุมคุณโจ้อาจอะไม่เป็นไรห้าพันหกพันเจ็ดพัน
แต่ถ้ามันรวมกันหลายหลายคนเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ย
ไม่น้อยนะฮะมิจฉาชีพที่ได้ไปทนายรณรงค์อย่างนี้เนี่ย
เขาสามารถไปแจ้งความหรือเราจะทำยังไงดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตัวตัวผู้เสียหายนะครับรายนี้แล้วก็รายอื่นอื่น
ต้องไปแจ้งความในโรงพักที่ตัวเองทำการโอนมัดจำไปอืม
ดำเนินคดีเรื่องของช่อกงประชาชนความผิดเรื่องพรบคอมพิวเตอร์
กับตั้งแต่บัญชีปลายทางไปจนถึงคนที่เกี่ยวข้องในการกระทำความผิด
ครับแต่จากที่นั่งฟังมาผมจับประเด็นได้อันหนึ่งครับ
คุณภาคภูมิก็คือถ้าเราจะป้องกันไม่ให้โดนโกงนะครับยังไงฮะ
เวลาที่เราแชทคุยเนี่ยขอเบอร์โทรทางรีสอร์ทแล้วโทรไปคุยด้วย
ว่าใช่คนเดียวกันกับที่คุยไหมอืม
ถ้าเรามีเบอร์โทรเขามันจะยืนยันตัวตนได้ไวที่สุด
หมายถึงว่า สมมุติว่าเจ้าตัวเนี่ยสมมุติว่าอยู่ภูเก็ตนะนะ
ไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนหรอกนะสมมติอยู่ภูเก็ตโทรไปปุ๊บอ่า
ทำไมมาจองพัทยาสัญญาณไปโผล่ที่ภูเก็ต
อย่างอย่างคุณโจ้เนี่ยคือคุยอย่างเดียวไม่ได้โทรคุย
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ จนกระทั่งโอนเงินก็คือยังไม่ได้โทร
สุดท้ายก็ให้เบอร์โทรป้าแมวอะไรมาคนนึงซึ่งก็โทรไม่ติด
ใช่ค่ะแล้วโทรเนี่ยจะต้องไม่ใช่ว่าโทรคุยกับเจ้าของ
โทรคุยกับคนดูแลนะต้องโทรคุยกับคนที่กำลังแชทอยู่เนี่ย
เพื่อยืนยันว่าเป็นตัวบุคคลจริงคือถ้าเป็นมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพจะไม่กล้าคุยกับเราครับ จะไม่กล้าให้เบอร์โทรมาเพื่อโทรไปคุยอืม
เพราะว่าเขากลัวเราตามตัวเจอ อันนี้เขาคุยกับแนนไงทางทางทางไลน์
ไม่ใช่เอาแนนนั่นแนนนั่นคือผมก็สับสนแล้วแต่แต่คุณโจ้เนี่ยยังไม่เคยคุยกับใครเลย
เพราะว่าเพราะว่าก็ไม่ได้ขอเขาด้วยใช่ไหมคือเราเราคิดว่าคุยโดยระบบ
เขาคิดว่าคิดว่าชัวร์แล้วใช่ค่ะอืมผมน่าจะเป็นประเภทชอบโทรไป
ผมอยากรู้ว่าใช่ไม่ใช่ไงเพราะว่าประสบการณ์เพื่อนผมโดนมาแล้ว
อยากได้เบอร์โทรใช่ไหม มันส่งเบอร์เจ้าของมาให้เลย อ่า เหรอ
มันส่งเบอร์เจ้าของรีสอร์ทจริงมาให้เลยโทรไปบอกใช่ครับที่นี่เอง
รับสายบอกใช่แล้วอ้าวแล้วใช่ใช่ไหมก็โอนตังเลย
ใช่ครับ โอนเงินเลย นั่นแหละแค่นั้นเลย โอนเลย สบายเลยแล้วพอเป็นช่วงเทศกาลเข้าไปกันปุ๊บ สบายเลย
พัทยาเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้ภาพรวม คือตอนนี้ภาพรวมการท่องเที่ยวค่อนข้างดีมาก
ทั้งชาวต่างชาติแล้วคึกคักมากบ้านพักภูวิลล่าเต็มแทบทุกที่เลย เจอเหตุการณ์
เจอข่าวนี้เข้าไปเป็นยังไง ซีดปากเลย โอ้โห โอ้โหก็ค่อนข้างหนักเหมือนกัน
เพราะว่าผลกระทบไม่ได้มีแค่ลูกค้าเพียงคนเดียวผลกระทบมีทั้งกับตัวเจ้าของกิจการด้วย
รวมถึงตัวปุ้ยเองด้วยนะคะซึ่ง ปุ้ยก็เป็นเหมือนตัวแทนของหมู่บ้านนะคะ
มาจาก ชาวเอเจนแล้วก็เจ้าของภูวิลล่านะคะก็อยากจะมาออกร้องเรียน
มาบอกกับลูกค้าทุกท่านหรือประชาชนทุกท่านนะคะก็คือว่า
อย่าเพิ่งเหมารวมนะคะว่าเจ้าของเนี่ยจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
พูดตรงคือบางคนเขาก็บอกว่าเอาเจ้าของเนี่ยรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่า
จากได้เงินจริงจากผู้เข้าพักตัวจริงแล้วเนี่ยยังไปได้เงินจากพวกที่
มิจฉาชีพ อ่าจองแล้วก็มาถึงก็เอาบ้านเต็มคุณไปเจอมิจฉาชีพหรือเปล่า
ลงทุนสร้างพูลวิลล่าให้คนมาเที่ยวหรอครับอันนี้หลักง่ายๆเลย เรื่องจริงค่ะ เพราะฉะนั้นว่ายืนยันว่าไม่มี
แบบนั้นไม่มีแต่ว่าในฐานะนักท่องเที่ยวหรือว่าลูกค้าใช่ค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าที่เราคุยด้วยแล้วเราโอนเงินไปให้คือของจริง ครับ อะอันดับแรกนะคะ
ขอให้ลูกค้าจำคำปุ้ยพูดอยู่อย่างหนึ่งอันดับแรกการที่คุณจอง
อย่าเพิ่งเห็นแก่ของถูก ให้คิดพิจารณาแล้วก็เปรียบเทียบหลายๆเพจ
หรือคันคนรีวิวเยอะจะน่าเชื่อถือ
เพราะเดี๋ยวนี้สามารถซื้อเพจหรือซื้อยอดรีวิวได้นะคะคุณให้ดูเลยว่าหนึ่ง
สามมีเบอร์โทรไหมนะคะคือแต่ก่อนไม่ยาก
ปุ้ยขายปุ้ยขายภูวิล่าแป๊บแป๊บลูกค้าโอน
แต่เดี๋ยวนี้พอมีมิจฉาชีพการทำงานของเจ้าของบ้าน
แล้วของเอเจนดีที่เขาทำงานมา
มันจะดูยากแล้วคือเอาอย่างข้อข้อหนึ่งที่คุณปุ้ยบอก
คุณเฟิร์สบอกอย่าไปคิดว่าอย่าไปเห็นกับของถูก
ผมจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ที่ผมจองอะมันคือราคากลางตรงไหน

จริงๆแล้วถ้าถามเฟิร์สนะครับหลักๆเลยอะ
เวลาเหมือนเฟิร์สซื้อของออนไลน์ก็ได้ครับ
เฟิร์สชอบช้อปปิ้งออนไลน์อะไรประมาณเนี้ย

ของเฟิร์สน่ะคือถ้าคนที่ขายเราอะ
เขาไม่เปิดเผยข้อมูลอะไรบางอย่างหรือแค่วีดีโอคอลไม่ได้
นี่คือเฟิร์สเปลี่ยนเลยนะเฟิร์สเปลี่ยนเจ้าเลย

ให้วีดีโอคอลคุย ใช่ ใช่ฮะวิดีโอคอลคุยก่อน

ฉาชีพเนี่ยคืออะไรที่เป็นณซึ่งหน้าณตอนนั้นไม่กล้าแน่นอน ใช่
คือคือก่อนอื่นเนี่ยคุณอาจจะต้องขยันหาข้อมูลหน่อย

เราไปเจอเจ้าแรกแล้วเขาบอกราคามาสมมุติอะคืนละหมื่นอืม
เราลองดูเพิ่มหน่อยว่าที่อื่นมันคืนละหมื่นไหม
ถ้าที่อื่นสองหมื่นสามหมื่นค่ะ
ที่นี่ทำไมมันถูกจังอาจจะต้อง
แล้วก็อะไรนะให้ ขอวิดีโอคอลขอวิดีโอคอล มีอีกขอ อันนี้
ถ้าคุณใช่เจ้าของตัวจริงหรือว่าที่พักจริง
วีดีโอคอลคุยกับเราหน่อยอย่างนี้หรอ
ก็จะมีอีกอันหนึ่งอันนี้คือลูกค้าเขาก็ทำกัน
ก็คือว่าสมมุติเขากำลังคุยกับเอเจนต์อยู่ใช่ไหมครับ

ลูกค้าทักมาหาเราเลยหาเขาหาแต่เขาหาข้อมูลไง
ทักมาหาเราเลยว่ามีเอเจนชื่อนี้ไหมกำลังจะจองอันนี้
บ้านหลังนี้อยู่นะแล้วเราก็รู้อยู่แล้วเขาจะคุยกัน
มีลูกค้ากำลังจะมีเอเจนมาจองบ้านนี้ไหมชื่อนี้ไหม
พอตรงกันปุ๊บเราก็จะ confirm ลูกค้าไป
ซึ่งเพื่อนเฟิร์สอาจจะทำกันเพราะว่าเออเรารู้จักกันด้วย ใช่
เฟิร์สเนี่ยมีมีเอเจนนั้นชื่อนี้ไหมเรากำลังจะจองบ้านนี้แล้วนะ
จะโอนเงินแล้วนะนี่ก็เลยบอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งเราก็จะพิมพ์ไปอย่าพึ่งนะ

เพิ่มเติมอันดับแรกก็คือมาตรการในการป้องกันการถูกโกงนะคะ
คือถ้าสมมุติลูกค้าจะจองกับใครก็แล้วแต่ไม่ใช่กับปุ้ยกับคนอื่นเลยก็แล้วแต่
คุณเอาหน้าเพจเนี้ยไปโพสต์ลงกลุ่มภูวิลล่านะคะ
เขาจะมีกลุ่มภูวิล่าที่คนติดตามหลากหลายแสนคนกับตักกับหลายหมื่นคน

ในเพจค่ะในเพจในกลุ่มกลุ่มเฟซบุ๊กเลย
คุณสามารถลูกค้าทุกคนนะคะสามารถเอาไปโพสต์เลยว่าเพจเนี้ยเชื่อถือได้ไหมนะคะ
จองแล้วแล้วก็จะมีคนมาคอมเมนต์ซึ่งเป็นในเครือข่ายในเอเจนต์
แล้วเจ้าของบ้านว่ายืนยันให้ถ้าไม่มีใครยืนยันเลยคุณเริ่มเอกใจเลยว่าเปลี่ยนเจ้าดีกว่านะคะ
หรือถ้ามีคนแบบ confirm confirm confirm โอเคถ้าเชื่อถือได้เราถึงเนี่ยอันนี้จองได้ นะ โอ้โห
ทำไมเป็นผู้บริโภคเมืองไทยผมต้องลำบากขนาดนี้ด้วย
หนูด้วยเป็นเจ้าของที่ลำบากเหมือนกันนะคะ

จะเป็นไปได้ไหมที่เจ้าของหรือกลุ่มผู้ประกอบการภูวิลล่าพัทยารวมกลุ่มแล้วดำเนินคดีมันเลย

ทางฝั่งของเจ้าของบ้านอะเจ้าของบ้านที่คุณโจ้ไปอะ
แล้วก็ไม่ได้พักอะเขา

อย่างอะไรนะที่ว่าในในข่าวที่ว่าเขาก็ไปมาที่หนึ่งแล้วเขาไปแจ้งความน้องแพรวาอ๋อ
แพรวาเนี่ยก็คือเจ้าของบ้านนับดาวน้องได้ทำการแจ้งความเรียบร้อยแล้ว

ถ้าคลิปนั้นไม่ใช่ของคุณแพรวาค่ะเป็นของเครือสเตคาสเตคาซี่อะค่ะ เสื้อแดงแดงอะค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่มิจฉาชีพเป็นเป็นแม่บ้านให้กับเขาแล้วเขาก็เสื่อมเสียอยู่ตอนนี้
เขาได้แจ้งความกันบ้างไหมในบรรดาของกลุ่มเจ้าของเจ้าของภูวิล่า
ตอนนี้แจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็บอกเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็นแล้วก็ประกาศหน้าเพจของตัวเองแล้วค่ะ

รู้ตัวบัญชีปลายทางแล้วที่เอเขาบอกเขาทำงานแล้วคุยกับแนนใช่ไหม

แล้วเอเขาต้องโอนเงินไปต่อเวลาที่ลูกค้าโอนเงินมาให้เนี่ยไปรู้บัญชีต้นทางของบัญชีม้าแล้ว นะฮะอืม

อันนั้นก็ต้องไปว่ากันไปแต่ต้นทางเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยเขามีการถูกแจ้งจับตามชื่อในบัญชีเนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วปีหกห้า
ในหลายสอนอในหลายสพทั้งกรุงเทพทั้งต่างจังหวัดด้วยเพียงแต่ว่ามันยังไม่ถูกจับ

แล้วคุณต้องไปเอาเรื่องกับทางพวกนี้

มันต้องให้เห็นว่าเรานี่เป็นช้างพร้อมจะเหยียบ

ไม่งั้นเราต้องไปเอาผู้บริโภคไปแจ้งความทีละรายทีละรายเนี่ย

คือกะว่าจะไปนอนสงครานซะหน่อย

ของผมเนี่ยปีใหม่ เลย ของผมปีใหม่เลยโดนเทอะ ขายปี ใหม่ อ่านี่ทั้งปีใหม่ทั้งสงกรานต์เนี่ยคู่กันเลยเดี๋ยวนัดกันอีกทีลอยกระทงแล้วกันนะ เอางี้เดี๋ยวหนูให้พักฟรีคนละคืนเลย บ้านพัก ติดทะเลหนูอ่า อ่าอ่าให้คุณภาค ภูมิด้วยหนูให้คนฟรีเลยเลือกมาเลยคนละวันติดทะเลด้วย อ้าว นี่อ้าว ช่วงไหน ไม่ ไม่เป็นไรเอาไปก่อน เอา
ของผู้ประกอบการภูวิลล่าที่พัทยากันแล้วกัน ค่ะ นิดเดียวนะมีอะไรฝากบอกฝาก

อย่างที่ปุ้ยบอกนะคะก่อนที่จะโอนจองบ้านนะคะ
ก็อย่างที่ปุ้ยบอกเลยคือหนึ่งเอาเพจหลักที่คุณจะจองเนี่ย
โพสต์ในไลน์กลุ่มเลยว่าเชื่อถือได้ไหมจองได้ไหม
คุณค่อยจองอันนี้คือการช่วยเหลือของคุณของที่ปุ้ยบอก
แล้วก็ขอวีดีโอคอลขอโทรคุยกับเขานะคะ
ไลน์ได้ไหมเห็นหน้ากันได้ไหมเห็นสถานที่จริงได้ไหม
ย้ำเตือนวิธีการกันอย่างนี้ นะครับใช่ค่ะ
แล้วก็ทางที่ดีที่สุดแบบที่ทนายรณรงค์บอกยังไง ใช่
ผู้ประกอบการเองก็ต้องเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็
แทนผู้บริโภคเขาด้วยนะเดี๋ยวไม่มีใครไปเที่ยวกันนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทนายรณรงค์ด้วยครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ
สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง